คุณผู้ชมครับแม้ว่าพักเพื่อไทยจะมั่นใจว่าการจับมือกับพักต่าง
เพื่อตั้งรัฐบาลจะเป็นไปอย่างราบลื่น
แต่ล่าสุดครับล่าสุดนะครับ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตบอกพร้อมแล้วจะแฉ
แฉเพื่อชาติ อี พี สองฮะ อี พี สองครับ
โอ้โหโพสต์เมื่อวานนี้บอกว่าแฉเพื่อชาติชื่อชื่อตอนว่า ปั่นบวมตัดตอน วันอัง อะไรอะ
คารครับวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีการแถลงข่าว

มีเล่เหลี่ยมของนายทุนอย่างไร
ให้สังคมได้ตัดสินเอง

วิธีการที่น่าเคลือบแคลงสงสัย
ผิดทั้งกฎหมายจริยธรรมและธรรมาภิบาล
มาให้สาธารณชนได้เห็น
แต่เกินไว้ว่าโอ้โห
การขยายผลในครั้งนี้ตอนใหม่นี้นะดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตลาดหลักทรัพย์
บริษัทมหาชนเป็นวงกว้างรุนแรงดั่งซึนามิ

เป็นการโกงผู้ถือหุ้นเช่นเดียวกับคนกินฉี่

ไม่ใช่แค่ปลอมรายงานการประชุมโง่
แบบคนไม่มีกลืนผมไม่ได้พูดคุณชูวิทย์โพสต์
ข้อมูลชุดใหม่นี้ไม่เกี่ยวกับตอนแรก
ไอ้สิบสองคนสิบสองวันไม่ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วเป็นเรื่องใหม่

ต่างกรรมต่างวาระดอม
หากคนเป็นนายกรัฐมนตรีมีพฤติการซ่อนเร้นอำพลางเช่นนี้
สังคมจะรับได้หรือนะครับ
แล้วก็บอกว่าสวเนี่ยนะฮะ
จะเห็นดีเห็นงามยอมโหวตให้หรือไม่
ให้กระชับขึ้นเนื่องจากเวลาผมเริ่มหมด

บ่ายโมงที่เดิมคุณผู้ชม

อย่างไรก็ตามโพสต์นี้น่าสนใจว่าคุณชูวิทย์โฟกัส
คำว่าว่าที่นายกย้ำอีกนะฮะ

เป็นว่าที่ไม่ใช่ผู้เตรียมถูกโหวต
สังเกตได้จากที่บอกว่าหากเป็นนายกรัฐมนตรี
คล้ายกับเชื่อว่าคนนี้ถึงตำแหน่งนายกแน่นอน
ซึ่งช่วงท้ายย้ำเพิ่มว่า

คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยว่าท่านเป็นมะเร็งตับนะฮะแล้วก็คุณหมอเป็นคนบอกว่า
อยู่ได้อีกประมาณแปดเดือน ค่ะ น่าติดตามว่าเวลาบ่ายโมงวันอังคารเนี่ยคุณผู้ชมเป็นช่วงเวลา
ซื้อขายใช่ไหมและที่คุณชูวิทย์บอก
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตลาดหลักทรัพย์

รุนแรงดั่งซึนามิเนี่ยนะ
มันจะทำให้ตลาดภาคบ่ายเนี่ยเป็นยังไง เปิดช่วงบ่ายเออ